คุณผู้ชมคะมาต่อกันต่อเนื่องกันเลยก็แล้วกัน
จากเหตุสลดที่เกิดขึ้นในห้องคอมพิวเตอร์

ตอนแรกเราก็คิดเข้าใจกันไปว่า
ที่เด็กบอกว่ามันมีเรื่องของแป้นคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์มันระเบิด
สุดท้ายมันเป็นเรื่องของอาวุธปืน
คุณผู้ชมคะล่าสุดนะคะครอบครัวของน้องโชคผู้เสียชีวิต
แม่ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณด้วย

ไปเลย
ชอบชอบ
กลับบ้านไม่ถูกยายมารับแล้ว

ไปนะยายไปนะ
โชคตามยายมานะโชคนะลูก ตามยายมานะลูกนะ ขึ้นรถนะตักลูกตาไปนะลูกนะไปวัดกัน นี่ฮะ ยายก็บอกว่าตามยายมานะลูกนะอืม คือ

คือใครเห็นมันก็ต้องชวนให้เศร้าสลดใจเพราะอะไร

เขาต้องไปถึงจุดที่เกิดเหตุ
ทั้งครอบครัวโดยเฉพาะยายนี่มีความผูกพันกับน้องโชคมาก
เพราะเลี้ยงดูน้องมาตั้งแต่เล็ก
ยายเข้าไปถึงเห็นจุดที่ตรงนั้นน่ะน้องโชคนอนตาย
นี่แล้วก็ยายเอาน้ำชาไปให้น้องโชคนะ
เขาบอกว่าหลานชอบกินชา
ชอบมากอันนี้ยายก็เลยเอาไปแล้วยายก็พูดตอนท้าย

คือใครเข้าไปเห็นนะคะโดยเฉพาะครอบครัวรับไม่ได้ทั้งนั้นแหละค่ะ
ยายบอกตามยายมานะโชคนะ

ที่ห้องคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนนะคะวัดลาดประดุกในจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
แน่นอนว่าครอบครัวก็ร้องห่มร้องไห้ตลอดเวลา
จากนั้นแม่ก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ
เพื่อไปติดต่อขอรับศพของน้องโชคค่ะ
แม่บอกแบบนี้นะเอาจริงแม่ติดใจอยู่
คำให้การของน้องผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ในเรื่องของพยานหลักฐานด้วย
จุดที่โดนกระสุนปืนมันอยู่ในระยะประชิด
แม่บอกแม่ยังไม่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องของการที่ปืนมันลั่น

ยังไงก็รอความชัดเจนจากตำรวจก็แล้วกัน
แต่ครอบครัวต้องการความเป็นธรรม
ยืนยันว่าลูกแม่เนี่ยน้องโชคไม่ใช่เด็กเกเรนะ

จนทำให้ถูกปืนยิงเสียชีวิตแบบนี้
แม่ยังติดใจที่โรงเรียนบอกว่าคีย์บอร์ดระเบิด
และปล่อยให้เด็กที่ก่อเหตุเนี่ยโทรศัพท์หาคนนอก
จนกระทั่งปืนเนี่ยไปคือเหมือนไปทำลายอาวุธก่อเหตุได้
เอาปืนไปทิ้งลงน้ำได้ ใช่แม่เสียใจไม่มีโอกาสได้เห็นลูกเป็นโปรแกรมเมอร์ ถูกซุกซ่อนได้
และทหารอย่างที่ลูกเคยบอกว่าลูกโตไปลูกอยากจะเป็น
แต่แม่จะต่อสู้ทุกอย่างเพื่อความเป็นธรรมให้กับน้องโชคจนถึงที่สุดค่ะ
โชคแม่รักลูกมากเลยลูกเป็นลูกชายคนเดียว
ที่แม่คิดว่าแม่จะส่งให้หนูเรียนจนถึงที่สุดอย่างที่หนูตั้งใจ
แม่ทำไม่ได้แล้วลูกไม่อยู่
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแม่จะเอาผิดให้ถึงที่สุดกับคนที่เกี่ยวข้อง ทั้งหมดนะคะ
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดราชประคองธรรมนะคะที่จังหวัดนนทบุรีละค่ะ
ก็มีทั้งครูแล้วก็เพื่อนร่วมชั้นของน้องเนี่ยมารอ
รับร่างโอ้บรรยากาศไม่ต้องพูดถึงก็เต็มไปด้วยความเศร้าสลดของทุกคนนะคะ ครับ
ทีนี้มาดูในมุมเรื่องของคดีหน่อยนะคะ
การสอบประคำของน้องเอเนี่ยผู้ก่อเหตุตำรวจสภบางบัวทอง
พร้อมกับสหวิชาชีพค่ะก็ร่วมกันสอบปากคำนะคะ
คุณผู้ชม น้องเอเนี่ยสารภาพบอกว่านำปืนไทยประดิษฐ์มาจากเพื่อนคนหนึ่ง ครับ
เพื่อนำมาขู่คู่อริในโรงเรียนเอาปืนไทยประดิษฐ์มาขู่คู่อริในโรงเรียน
แต่ปืนที่อยู่ในเสื้อมันลนก็เลยทำให้กระสุนพุ่งใส่ศีรษะน้องโชค
แล้วก็ทะลุถูกคีย์บอร์ดน้องเอบอกแบบนี้นะคะ
จากนั้นก็โทรติดต่อนายกันเพื่อนรุ่นพี่อายุสิบแปดปี
ให้เอาปืนไปทิ้งที่คลองบางไผ่ห่างจากโรงเรียนไปสักหนึ่งกิโลเมตรกว่า
น้องเอยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากับน้องโชค
แต่เป็นเรื่องของอุบัติเหตุ ไม่ได้มีเรื่องของการโกรธเคืองหรือว่าแค้นอะไรกันมาก่อน ครับ
ใช่คือตำรวจก็เอาข้อมูลที่น้องเอให้ปากคำมา
ก็คือเอเขายืนยันว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกับน้องโชค
เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันเลยไม่คิดที่จะฆ่าแกล้งไม่คิดที่จะยิงกัน
แต่ที่เอาปืนมาเอามาขู่เพื่อนคนอื่นที่ไม่ใช่น้องโชคนะ
มาขู่เพื่อนคนอื่นนะและสุดท้ายปืนมันลั่นนะครับ
หลังจากที่ตำรวจควบคุมตัวของน้องเอที่ยังสวมชุดนักเรียน
คือสอบปากคำทั้งคืนทั้งวัน
แล้วก็หลังจากสอบปากคำเสร็จสิ้นนะฮะ
ขึ้นรถคุมขังไปที่สารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรี
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายในช่วงจังหวะนี้
เรื่องต้นแจ้งข้อหากลุ่มที่ทำปืนลั่น
โดยน้องเอนะฮะโดนสามข้อหาครับ
คือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
มีอาวุธปืนในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
แล้วก็พาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่รับอนุญาต

สารได้ให้ประกันตัวด้วยวงเงินประกัน หนึ่งหมื่น บาท
มีการตั้งเงื่อนไขให้อยู่ในความดูแลของครอบครัว
และต้องให้รายงานตัวเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ
ขณะที่ทางด้านของนางสาวพัชรีโพทอง
แล้วก็นายวิเชษหัฐศิลป์แม่แล้วก็พ่อเลี้ยงของน้องเอ
ก็เดินทางครับมาเก็บของของลูกชายที่วัดลาดประดุก
เพราะจริงน้องเออยู่กับพระใช่ไหมอยู่กับพระที่วัดนะฮะมีพระท่านดูแล
อยู่นะครับแต่ทีนี้ต้องกลับไปอยู่กับครอบครัวแล้วต้องอยู่กับแม่นะฮะหลังจากที่อยู่วัดมาตั้งแต่ แปดถึงเก้า ขวบหลังพ่อแท้
เสียชีวิตนะฮะปกติก็จะมีหลวงตาท่านคอยดูแล
แล้วก็แม่บอกว่าลูกชายไม่เคยเล่าปัญหาให้ฟัง
เมื่อเกิดเหตุแบบนี้ก็เสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียด้วย
ส่วนหนึ่งจะดีใจที่ลูกชายได้รับการประกันตัวออกมา
ท่านอนุญาตนะฮะแต่ก็เสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียนะฮะ
ครอบครัวของน้องโชคนะฮะ ค่ะ